ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
มิวสิกวีดีโอที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสเลยปล่อยมาเพียงไม่แค่แค่
ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าอย่าปล่อยมือฉันได้ไหม
ของคุณแด๊กร็อกรายเดอร์นะคะที่ดึงเอาแพทย์นับประพา
และน้องเรสซิ่งนะคะลูกชายตัวน้อยวัยห้าเดือนเศษ
เขาได้บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนนึงที่ชีวิตเหมือนมืดมนต์
ไร้หนทางแต่กลับมีความหวังขึ้นมาเมื่อได้พบ
กับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต

ซึ่งต้องบอกว่างานนี้สาวแพทย์เธอถ่ายทอดอารมณ์ของคน
ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวหนักหนาอะไรมาแค่ไหน

ที่เป็นดังความหวังและกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ
หลายคนนะดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แล้วเนี่ย
อินไปตามกันบางคนถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะคะ
ไปกับความรักความผูกพันของสองแม่ลูก

ก็ละไม้คล้ายกับชีวิตจริงของแพทย์นับประพาซะเหลือเกิน
ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจอมรสุมเยอะแยะมากมายนะคะ
รวมถึงยังอมยิ้มไปกับความน่ารักไร้เดียงสาของน้องเรสซิ่ง
ยอดวิวตอนนี้ทะลุไปที่หนึ่งล้านห้าแสนวิวแล้ว
ซึ่งเชื่อว่าวันนี้น่าจะมากกว่าหนึ่งล้านห้าแสนวิวอย่างแน่นอน
เพราะว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนี่ย
สำหรับจำนวนของ ฟอลลอเวอร์ นั่นเองนะคะคุณ ผู้ชมใช่ แล้วล่ะค่ะ
ที่ต้องมาเจอผู้คนมากมายเปลี่ยนชุดทำงานทำเหมือนไม่เป็นอะไร
ทั้งที่ในใจของเธอเนี่ยค่อนข้างบอบช้ำเลยทีเดียวนะคะ

เขาเรียกว่าน่าชื่นอกตรมเพลงนี้บอกอย่างนั้นเลย